จริงแล้วตอนนี้เขาฮิตมากคุณผู้ชม
ไม่ได้มีแค่แม่อ้ำกับไฮโซโพกนะที่เขาเล่น
เพราะว่าเหล่าคนในวงการบันเทิงหลายต่อหลายคนเขากำลังฮิตมากเลย
ลดวัยลดอายุกันหน่อยให้ดูแบบแบ๊ว
เป็นแอปที่ถ่ายไปมีความสุขไปนะคะ

เพราะเรารู้สึกว่าเราก็อยากกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งนะครับ
มาย้อนวัยลดอายุกับแอปพลิเคชันนี้กันบ้างดีกว่า
หลายคนเห็นแล้วต้องร้องว้าวนะคุณ

เก่งมากแต่ว่าที่ต้องร้องว้าวเนี่ยก็คือใครรู้ไหมคุณ

เหมือนสมัยก่อนเด๊ะเลย
แล้วก็อีกคนนึงก็คือพี่อ้วนรีเทิร์นนะ
แล้วก็ความน่ารักของครอบครัวของพี่เนยโชติกา
พี่เนยเนี่ยเขาเล่นกันเป็นครอบครัวนี่
มีทั้งสามีคุณอามนะแล้วก็น้องอาคิน
เดี๋ยวคนไหนน้องอาคินงง น้องอาคิ

ความแบ๊วความสดใสกันไปทั้งครอบครัวเลยนะคะ
เห็นแล้วต้องบอกอย่างที่คุณพูดแหละแยกไม่ออก

แถมด้วยคุณแม่ลูกแฝดมากกี้ราศีนะคะ
คุณแม่ลูกแฝดนี่ก็เอ๊ะตกลงตกลงลูกแฝดเนี่ยจะหน้าเหมือนใครดี

หน้าเหมือนคุณแม่ไหมหรือว่าเหมือนคุณพ่อนะคะ

นักแสดงสาวหน้าสายใบเฟิร์นพิมชนกกับแพตตี้อังสุมาลิน

เดี๋ยวคุณเอาจริงนะ
เหล่านางเอกแก๊งนี้เหมือนเดิม

ไม่ค่อยเปลี่ยน ใช่เพราะเราอาจจะเห็นพัฒนาการความสวยของเขามาเรื่อยๆเลยนะคะ

คุณทายมา ใช่ นี่คือปั้นจันปรมะนะคะน่ารักเนาะ ปั้นจันหรือเปล่า น่ารัก

อันนี้เขาควงกันมาเป็นคู่น่ารักมากเคนภูมิกับเอสเตอร์
น่ารักจริงมุ้งมิ้งสุดเลยนะคะ
ก็เป็นอีกหนึ่งแอปอย่างที่คุณบอกว่าเล่นแล้วมีความสุขมีความสุขนะ
ดิฉันก็เล่นเหมือนกันนะเพิ่งลงไปตะกี้นะคุณนะ

หลายคนก็บอกไม่น่าโตเลย
คือเป็นแอปลดอายุมีความสุขเล็กเมื่อเวลาถ่ายรูปตัว
ใช่คือดาราเนี่ยเขาน่ารักทั้งแบบเด็กแล้วก็แบบตอนโต

ตัวเอง เมากันไปคุณผู้ชมค่ะ